เอามาดูกันต่อนะคะแก้วขนเหล็กค่ะ

คุณซีซีวัดและคุณโออัมชาโคจรมาเจอกันเมื่อวานนี้

ถูกต้องวันเกิดคุณซีซีวัดเซอร์ไพรส์กลางงานวงสวงกันเลยทีเดียวนะคะ

ก็ปีนี้ สามสิบห้า ปี Happy Birthday ด้วยนะคะ
ถูกต้องเพราะกันนั้นคุณตีคุณโอมพระเอกต่างช่อง
สามกับเจ็ดเมื่อก่อนมาเจอกันที่ช่องวัน

Happy Birthday ย้อนหลังไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็ฝากด้วยครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นครั้งแรกที่

นะฮะต้องบอกเป็นแฟนคลับของกันและกันนะฮะ

นะครับแล้วก็หนูนาเราสองคนและทีมงานเนี่ย
เราจะตั้งใจ ทำหน้าที่ของตัวเองเนี่ย

ที่ ผมมั่นใจว่าจะถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอน

สิบเจ็ด นะคะดิฉันไม่ใช่เมียเขาไงเขาเลยนับไม่ถูก